คุณผู้ชมค่ะมาดูความสวยของสาวแต้วณฐพรกันบ้างดีกว่า
ออกงานอีเวนต์รับทรัพย์แบบปังนะคะ

เรื่องความรักแล้วก็เรื่องสุขภาพแล้วกันนะคะ

ถึงเรื่องความรักอย่างเรื่องที่หลายคนลุ้นให้มีข่าวดี

แต้วบอกว่าโอ๊ยพี่คะรอก่อนทั้งเธอ
แล้วก็ไฮโซประไนเนี่ยมีหลายอย่างที่ต้องทำค่ะ

ปกติแหมเห็นเป็นแบบว่าหนุ่มประไนนะ

คุณผู้ชมเธอเป็นอฮิวาตกโรค
เราก็แปลกใจว่ามันหายไปแล้ว
มันไม่เคยได้ยินโลกนี้มาตั้งนานแล้วคุณผู้ชม
เออแต้วเนี่ยเล่าว่าช่วงปีใหม่เนี่ย
มีอาการท้องเสียมีอาการอ่อนเพลีย

ซึ่งรักษาไม่ยากค่ะแต่ต้องมีเวลาพักผ่อน
หลังจากนี้นะคะต้องดูแลเรื่องอาหารการกินให้มากกว่านี้
ก่อนจะขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นห่วง

ก็ส่งต้นไม้มาเยี่ยมด้วยนะคะ

ก็ฮะอย่างนี้เหมือนกันก็ตกใจเหมือนกัน
หมอก็ขำใส่ว่าไปเอามาจากไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเกิดจากเหมือนแบคทีเรียค่ะ

แต่ว่าที่กินก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

แต่ว่าคุณหมอก็ยังให้ทานแบบว่าเรื่องปรับลำไส้อะไรอย่างนี้อยู่
แต้วเชื่อว่าด้วยสุขภาพเรา

น่ารักดีค่ะเป็นต้นเหมือนแบบภูด่างหรืออะไรอย่างนี้มั้งอะไรอย่างนี้
ก็ดูเอาไปปลูกที่บ้านได้ก็ต้องขอบคุณพี่แอนด้วยค่ะ ค่ะหายไวๆเนาะตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วแหละ ใช่ยังสดใสเหมือนเดิมนะ